นี้กันหน่อยนะคะหนุ่มชายภูมิเมาคลั่งรับพรรษาค่ะ
อารวาสนะคะพังทั้งบ้านเผาทั้งรถวอดเลยนะคะ
เมียกับแม่สุดทนค่ะไปแจ้งความ
บอกตำรวจช่วยมาเอาหน่อยมาเอาตัวหน่อยนะ
นอนบนที่นอนมันสบายไปพาไปนอนในคุกดัดนิสัยซะหน่อย
ตำรวจก็ลงพื้นที่ค่ะลงพื้นที่ไปจับกลุ่มพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ย
ชื่อว่านายประวิทย์ภูมิชัยเป็นชาวจังหวัดชายภูมินะคะ
อายุสามสิบสองปีคุณดูสิสภาพรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
วอดแบบนี้ค่ะแล้วบ้านเนี่ยประตูก็พังนะคะ
เขาก็เผาด้วยแล้วมอเตอร์ไซคันนี้ไม่ใช่ของที่บ้านนะ
ของญาติที่เขามาฝากไว้ที่บ้าน เวรกรรมต้องชดใช้เขาอีก
นั่นสิตำรวจก็เลยแจ้งข้อหานี่แหละทำให้เสียทรัพย์นะคะ
ทีนี้นักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับคุณป้าท่านนี้ค่ะเมื่อสักครู่นะคะ
นางม่านวัยสกุลแล้วก็ไปพูดคุยกับเมียของคนก่อเหตุ
ก็คือนางนิพาวันภูมิชัยก็เล่าให้เราฟังบอกว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
พอตกเย็นปุ๊บนายคนนี้นายประวิทย์เนี่ย
ก็จะขอเงินเมียขอเงินแม่ไปซื้อเหล้าขาวพอเมาได้ที่เสร็จปุ๊บ
หาเรื่องค่ะด่าทอเมียด่าทอแม่เป็นแบบนี้ประจำหลายปี
กับเมียเล่าให้ฟังต่อบอกว่าก่อนหน้านี้เคยนำตัวนายประวิทย์ไปรักษาอาการติดเหล้า
คือเอาตัวนายประวิทย์ไปอยู่กับพระในวัด
โอ้กลับมาไม่ได้สำนึกเลยค่ะนักไปอีกเมากว่าเดิมอีกนะคะ
ทีนี้ล่าสุดเมื่อวานตอนเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมา
ได้ขอเงินภรรยาไปซื้อเหล้าขาวพอไปซื้อมากินปุ๊บเมาได้ที่
อยากจะกินน้ำอัดลมขึ้นมาค่ะขอเงินเมียเพิ่มเมียไม่ให้ค่ะบอกว่าไม่มีแล้ว
นายประวิทย์คนนี้ก็เลยอารวาสด่าทั้งแม่ด่าทั้งเมีย
แล้วใช้มีดนะคะฟันประตูบ้าน แม่กับเมียก็ตกใจสิคะ
เกรงว่าจะถูกทำร้ายร่างกายก็เลยหอบลูกชายสองคน
หนีไปนอนบ้านญาติก็อยู่ในระแวกใกล้เคียงกันนั่นแหละค่ะ
พอตื่นเช้าขึ้นมาแม่กับเมียเดินทางกลับมาบ้านนะคะ
โอ้โหประตูบ้านค่ะคุณผู้ชมพังเสียหายทั้งบานเลยนะคะ
ส่วนมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะของญาติกันที่เขานำมาฝากไว้ที่บ้านเนี่ย
ก็ถูกนายประวิทย์อารวาสเผาพังทั้งคันแบบนี้นะคะ
ตอนนี้เนี่ยแม่กับเมียก็ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วตำรวจก็มานำตัวนายประวิทย์ไปแล้วนะคะแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ทำลายทรัพย์สินผู้อื่นให้เสียหายก็คือทำให้เสียทรัพย์นั่นเองนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยว่านายประวิทย์คนนี้เนี่ย
ติดสารเสพติดหรือเปล่านะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีสารเสพติดเนี่ย
ก็จะต้องมีการแจ้งความเพิ่มเติมด้วยค่ะ